มีคนขับกระบะจู่ทำมือถือหล่นครับ
ก็ผละจากพวงมาลัยผ่าจากสายตาหน้ารถ

เงยมาปุ๊บชนรวดไปห้าคันนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวจะมีกระบะมา

โครมเนี่ยฮะ คือรถรอจะยูเทิร์นอะ
นั่นสิกระเด็นไปไกลเลยอะหลุดจากเฟรม
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ก็โดนไปหลายคันนะฮะ
ดูอีกทีนะครับคือเนี่ยฮะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดชนโครมแบบนี้ครับ
เด็นไปเลยครับหน้าพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งเลย
กระบาดสีดำขับมามีรถเก๋งกับจักรยานยนต์เขาจอดอยู่อย่างถูกต้อง
รอจะกลับรถแต่จู่กระบาดสีดำเสียหลักพุ่งไปชนรถที่จอดอยู่
เสียหายไปห้าคันและมีคนบาดเจ็บห้าคนด้วยกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสภหาดใหญ่สงขราได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

ถนนราชยินดีบริเวณปากซอยสิบแปด
เขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขรา
จุดเกิดเหตุเป็นรถกระบะนะฮะโตโยต้าวีโก้สี่ประตูสีดำครับแล้ว
รถคันที่ก่อเหตุนี่แหละแล้วก็รถถูกชนนั้นสี่คันเป็นรถเก๋งสีดำ
รถจักรยานยนต์สองและรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีคนเจ็บห้าคน
จำนวนนี้อาการสาหัสน่าเป็นห่วงหนึ่งรายด้วยกันนะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

คันที่เกิดเหตุคือนายสุทธิหนูประทุมอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าเนี่ยฮะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
จังหวะนั้นเขาก้มลงไปเก็บโทรศัพท์มือถือ

จังหวะที่ก้มพอดีฮะทำให้รถนั้นเสียหลัก
พุ่งไปข้างทางแล้วก็ไปชนรถคันอื่นแบบนี้

ตอนนี้คนขับกระบะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แค่ก้มลงไปไม่กี่วินาที
แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม